สถานการณ์การแพร่ระบาดก็ต้องบอกว่า
ยังอยู่ในภาวะที่น่าเป็นห่วงคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
วันนี้ก็ทำสถิตินิวไฮอีกแล้วนะคะ
สถานการณ์วันนี้พบผู้ติดเชื้อเพิ่มนะคะ

ผู้เสียชีวิตหนึ่งร้อยสิบสี่ศพนะคะ
ผู้รักษาหายและกลับบ้านแล้วมี เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ราย
ถ้าเราจะไปดูกราฟของผู้ติดเชื้อย้อนหลังเจ็ดวันเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวเราจะให้ดูดูเส้นสีเหลืองนะคะคุณผู้ชม
เราจะเห็นเลยนะคะว่าตั้งแต่ สิบเจ็ด กรกฎาคมจนถึงวันนี้
ไม่มีวันไหนเลยที่จำนวนผู้ติดเชื้อจะต่ำกว่าหนึ่งหมื่นราย
ผู้ติดเชื้อพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็มีลดระดับมาเพียงวันเดียวคือวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม

แล้วก็พุ่งกลับไปอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน รายในวันต่อมา
จนวันนี้ค่ะนิวไฮสูงที่สุดตั้งแต่เคยระบาดมานะคะ หนึ่งหมื่นสี่พัน ราย
ดูเส้นสีแดงนะคะผู้เสียชีวิตค่ะ
ก็ทำตัวเลขนิวไฮสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ศพในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม
จากนั้นก็ลดลงมาอยู่ในหลักสิบไม่ถึงหลักร้อยช่วง สิบเก้า
แล้วกลับไปอยู่ที่ระดับหลักร้อยอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ส่วนเส้นสีเขียวอันนี้คือผู้ที่รักษาหาย
วันที่ผ่านมามีคนรักษาหายแล้วแล้วก็ได้กลับบ้านราวๆ ห้าถึงแปดพัน ราย
กรกฎาคมเนี่ยเป็นวันที่มีผู้ที่รักษาหายมากที่สุดนะคะ

ในต่างจังหวัดค่ะจังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อหลักพันนอกจากกรุงเทพแล้ว
ก็น่าห่วงที่สมุทรสาครนะคะ
เพราะว่าเป็นจังหวัดหนึ่งที่ผู้ติดเชื้อมากถึง หนึ่งพันหกสิบเจ็ด รายนะคะ
วันนี้ท่านผู้ว่าสมุทรสาครคุณวีรศักดิ์วิจิตแสงสี
แล้วก็บอกว่าตอนนี้วิกฤตบ้านเมืองทุกคนต้องช่วยกัน
จับมือกันรักและสามัคคีกันฟันฝ่าอุปสรรคนี้ไปด้วยกันให้ได้
ท่านโพสต์ยาวเลยนะคะต้องการความสามัคคี
แล้วก็จับมือกันฝ่าวิกฤตนี้ไปค่ะ
ที่จังหวัดนครราชศรีมาครับคุณผู้ชมครับ
คือตอนนี้จำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่มันสูงขนาดนั้น
คนต้องการฉีดวัคซีนครับเพราะว่าลงทะเบียนไว้แล้วด้วย
ชาวบ้านเขาบอกว่าเป็นหลายพันคนนะครับ
ชาวบ้านบ่นกันอุบเลยฮะบอกว่าโอ้โหรอคิวนาน
กลัวจะติดเชื้อแน่นและนานขนาดไหนไปดูครับ
นี่เป็นบรรยากาศที่ชาวปากช่องครับ

หลายพันคนไปรอคิวการฉีดวัคซีน
ในตำบลหมูศรีอำเภอปากช่อง
จังหวัดนครราชศรีมา

ผมว่าในบางจุดก็ไม่เกินไปนักนะ
เว้นระยะห่างเลยนะคะ
คือแม้ว่าเจ้าหน้าที่พยายามจะบอกว่า
ให้รักษาระยะห่างกั้นคนไม่มีคิว

แต่เพราะมีประชาชนรอคิวเป็นจำนวนมากครับ

เพราะว่าแค่ยืนก็เต็มแล้วนะฮะ

กลัวจะติดเชื้อก่อนฉีดวัคซีน

คิวทะลุถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คนเลยทีเดียว
ชาวเน็ตมาคอมเมนต์บอกว่ากว่า

มันจะเป็นคลัสเตอร์ใหม่จริง
นี่คือภาพที่นครราชศรีมา

แล้วก็หญิงตั้งคันสิบสองสัปดาห์ขึ้นไป
แล้วก็คนที่มีน้ำหนักตัวหนึ่งร้อยกิโลกรัมขึ้นไป

ประชาชนทั้งมาตามคิวมาตามนัด

หน้าสหกรณ์โรงพยาบาลเบตงครับ

คือมาตามนัดแต่ต้องรอคิวนาน

ถามว่าทำไมจัดสรรเวลาใหม่เนี่ย

เผื่อจะเอาไปปรับปรุงแก้ไขในวันรุ่งขึ้น

เว้นระยะห่างยากแล้วบอกเหมือนโคราชเลยครับ
กลัวจะติดเชื้อก่อนได้รับวัคซีนฮะ อืมค่ะ
อีกจุดหนึ่งในกรุงเทพมหานคร
ที่เป็นจุดกลางในการฉีดวัคซีน
ก็คือที่สถานีกลางบังซื้อเช่นเดียวกัน
วันก่อนก็มีคนไปรอต่อคิวกันเยอะเลยทีเดียว
เขาก็จะมีการปรับเวลากันนะคะในวันนี้
ซึ่งก็ต้องบอกว่าก็ถึงแม้ว่าจะมีการปรับเวลาให้สลับกันมา
แต่ว่าคนก็ยังเยอะอยู่แล้วก็ทำให้การจราจรตรงนั้นเนี่ย

นี่นี่คือภาพที่หลังจากที่มีการปรับเวลาแล้วนะคุณผู้ชม
วิธีการปรับของเขาเนี่ยก็คือสามกลุ่มที่ได้สิทธิ์เนี่ย
ก็คือผู้สูงอายุหกสิบปีใช่ไหมคะ
กลุ่มหญิงตั้งคันตั้งแต่ สิบสอง สัปดาห์ขึ้นไป
แล้วก็กลุ่มผู้ที่น้ำหนักตัวเกินร้อยกิโลกรัม
วอคอินมาให้มาฉีดวัคซีนช่วงบ่ายโมงถึงห้าโมงเย็นนะคะ

ตั้งแต่เที่ยงวันเนี่ยทั้งสามกลุ่มก็ทยอยเดินทางมารับคิวฉีดวัคซีน
บรรยากาศต้องบอกว่าไม่ต่างจากช่วงเช้าของเมื่อวาน
เจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปเร่งจัดแถว
แล้วก็กระจายกระจายให้รักษาระยะห่างกันนะคะ

บอกว่าโหวันนี้ช่วงบ่ายคนมาเยอะจริง
เพราะว่าเป็นกลุ่มคนที่วอคอินมาฉีดนะคะ
แต่ว่าทางสถานีกลางบางซื่อก็บางซื่อเนี่ยนะคะก็เร่งจัดระเบียบ
เพราะเข้าใจว่าทุกคนอยากจะฉีดวัคซีนนะคะ

เส้นทางที่มุ่งหน้าสถานีกลางบางซื่อ
ต้องบอกว่าวันนี้รถติดนะคะยาวไปถึงสะพาน
ที่จะข้ามแยกหน้าสวนจตุจักร
ติดขัดกันเลยนะคะคนมาฉีดวัคซีนกันนะคะ

ช่วงเสาร์อาทิตย์นี้คุณผู้ชมวางแผนไปฉีดกันได้ค่ะ
โรงพยาบาลราชวิถีเนี่ยนะคะก็เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงบ่ายสามนะคะ
เริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบกรกฎาคมนะคะ
ไปติดต่อที่อาคารเฉลิมพระเกียรติไปยืนยันตัวตน
แล้วก็ฉีดวัคซีนอันนี้จะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ที่ตั้งครรภ์นะคะ
ส่วนศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อนะคะ
ก็เช่นกันนะคะตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่ายสามนะคะ
ตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบกรกฎาคมเช่นเดียวกัน
สำหรับผู้สูงอายุเนี่ยก็เวลาเดิมเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะ
ธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่ค่ะผู้สูงอายุหญิงตั้งคันนะคะ
วันนี้ถึง สามสิบ กรกฎาคม แปดโมงเช้าถึงบ่ายสองนะคะ
โครงการไทยร่วมใจก็ฉีดวัคซีนให้กับผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป
และผู้ที่กำลังตั้งครรภ์นะคะวันนี้ถึงสามสิบกรกฎาคม สิบโมงถึงบ่ายสามเช่นกันค่ะ